พูดถึงเรื่องเปลี่ยนชื่อก็ต่อเนื่องกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
ปังยุคนี้สมัยนี้อย่างที่ขวัญบอกไป
นอกจากจะมีเรื่องยึดเหนียวจิตใจแล้ว

การให้แบบเหล่าซุปตาเนี่ยนะคะ
ให้เป็นที่จดจำเนี่ยมันมีเหมือนกันคุณผู้ชม
นักร้องคนดังอย่างอ๊อฟปองศักดิ์นะคะ

ซึ่งคนที่ทักเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนนะ
ทักว่าพี่อ๊อฟถ้าพี่อ๊อฟเปลี่ยนชื่อนะ
อ๊อฟจะปังกว่าเดิมเรื่องงานแบบเห็งเลยแหละ

เขามีความรู้เรื่องศาสตร์การเปลี่ยนชื่อค่ะ

ใจว่าจะเปลี่ยนอะไรยังไงนะคะ ส่วนเรื่องหนุ่มๆไม่เคยให้เพื่อนดูดวงให้นะจ๊ะเพราะว่าเรื่องผู้ชายฉันชูสเอ ง อืม เอ อ มันเคยบอกให้เขาเปลี่ยนชื่อมันเคยตั้งชื่อให้เขานิดนึงมันแต่จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรที่มันตั้งเป็นชื่อแบบแปลกๆนิดหน่อย
ก็แค่บอกอยากให้ดีขึ้นเฉยอะไรอย่างนั้น
เรื่องคู่เอาจริงแล้วเราต้องหาเองต่อให้คนบอก

เพราะว่าคนพอคนสนิทหรือว่าคนรู้จักกัน
มันก็จะมีความแบบว่าเหมือนเขารู้นิสัยเราอยู่แล้วไง

เพราะว่ามึงรู้นิสัยกูอยู่แล้วไงว่ากูเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ย
บางทีแบบเราอาจจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะไรอย่างนี้
ส่วนเรื่องงานตอนนี้ชื่อยังไม่ต้องทันเปลี่ยนแล้วค่ะ
คุณผู้ชมเพราะว่ามันปังแสงหน้าเรื่องหัวใจไปแล้วค่ะ
อ๊อฟนี่เขาโสดมาตั้งแต่ต้นปีนะ
ใครที่ได้เห็นภาพงานโชว์ต่างต้องบอกเลยว่า
จ้างร้อยเล่นล้านจริงๆที่เคยร่วมงานกับ โอ้โห คือ
แบบว่าเจ้าภาพเลิกสามทุ่มแถมให้ถึงห้าทุ่มก็มี
จัดมาทั้งร้องทั้งเต้นตีรังกาก็มีจ้า

อยากจะตอบแทนคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าขายเต็มที่
เพราะว่าก่อนหน้านี้งานมันหายไปในช่วงโควิด
ตอนนี้งานกลับมาแล้วเต็มที่ไปเลยพี่น้อง
เรารู้สึกว่าเวลาเราได้ทำโชว์อะไรแบบนี้
คนเขาก็อยากจะเห็นเราแบบนี้แล้วก็

เพราะว่าคนเนี่ยเขาเคยเห็นมาก่อนไง
ก่อนหน้านี้เราก็คือม้วนหน้าตีรังกาของเราอยู่แล้ว
เวลาเรามีงานพอมันพักงานไปประมาณแบบสองปีอะไรอย่างนี้

เวลาขึ้นโชว์อะไรอย่างนี้ก็เต็มที่จัดเต็มอยู่แล้ว

ค่าจ้างก็เท่าเดิมนะ แต่ว่าเราเราทำเพราะว่าเราสนุกเรามีความสุข
นี่แหละใครก็อยากจะจ้าง

บริหงบริหารบรรยันแบบพนกงพนักงาน
เขาเคยมาเต้นที่ไทยรัฐทีหนึ่งมาโชว์ไทยรัฐที

ต้องปลูกย่าใหม่หมดเลยเพราะเต้นกินพื้นที่มาก

แต่คุณอ๊อฟเขาก็เป็นคนแบบนี้แหละเป็นคนแซ่บนะคุณผู้ชมจาก